อันนี้เป็นบ่อคอนกรีตคุณผู้ชมคือเป็นเขตก่อสร้างพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เขาก็มีป้ายเตือนอย่างดี มีป้ายนะมีไฟบอกอย่างดีเลย มีป้าย
คนงานเขาก็ทำงานกันอยู่มันเป็นเขตก่อสร้างคุณผู้ชม
แต่หนุ่มคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้ได้ยินเสียงเตือนหรือเปล่า

โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมฮะหย่อนเลยหย่อนเลยเนี่ย
แต่ดีหน่อยว่าไม่ได้สูงมากคุณผู้ชมไอ้บ่อนี้ห้าเมตรครับ

ไม่ได้สูงมากคือถ้าเทียบกับเมื่อกี้
ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ เออ เออโอ้โหแต่ห้าเมตร
แต่ว่ากู้ภัยปเต็กตึงเนี่ยก็ต้องโรยตัวลงไปครับ
ช่วยเหลือนายนนปวิทย์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นนุ่มสุพรรณนะ
นอนเจ็บอยู่ก้นบ่อเลยหัวแตกขาหักด้วย

ทำไม นนประวิทย์ อะไรอะไร อ๋อข้างล่างน้ำเน่าแหละข้างล่างน้ำเน่าแน่

กลิ่นน้ำก็ส่วนหนึ่ง กลิ่นสุราก็อีกส่วนหนึ่ง อ่า อ๋อ

พอโรยตัวไปถึงด้านล่างเนี่ยก็หย่อนเปรย์สนามเพื่อรับคนเจ็บก็
นนประวิทย์ขึ้นมาไอ้จังหวะดึงมานี่แหละลำบาก
ต้องปรับแผนหลายครั้งชั่วโมงหนึ่งครับเอาขึ้นมาได้
ตรงนี้คือจุดก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองแอนอำเภอปากเกร็ดครับ
ตีสี่เมื่อวานนี้เช้ามืดเมื่อวานนี้
คนงานที่ทำงานก่อสร้างอยู่เขาบอกว่า
ตอนนั้นก็ทำงานเปิดฝาท่อคอนกรีตกันอยู่นะ

แต่พวกเขาก็ตั้งป้ายห้ามเข้านะ
มีสัญญาณไฟแจ้งจุดก่อสร้างอย่างชัดเจนเลย
แต่ตอนนั้นนนประวิทย์คนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าเข้ามาฝ่าเข้ามา

พุ่งหล่นลงไปเลยฮะ ญาติของนนปวิทย์ก็ยอมรับ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกที่บ้านว่าเออเดี๋ยวกลับช้าหน่อยนะไปงานเลี้ยง
ตำรวจสพชัยพฤกษ์ครับก็ประสานไปยังโรงพยาบาล
บอกว่าไหนรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ วัดปริมาณแอลกอฮอล์มาด้วย อืม
จะได้ดูว่าถ้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็ต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับเพื่อดำเนินคดีครับ